ต่อกันที่อีกหนึ่งหนุ่มต้องบอกว่าหนุ่มคนนี้การเวลาทำอะไรเขาไม่ได้เลยจริง
สำหรับพี่แซมยุรนันออร่าพุ่งกระจายหนักกว่าเดิมอีกนะคะ
คือล่าสุดพี่แซมนี่ในวัย ห้าสิบหก ปีค่ะจับไมค์ร้องเพลงรักที่อยากลืม
โชว์เป็นครั้งแรกในรอบสิบกว่าปีที่ห่างหายจากการจับไมค์นะคะ
แซมตื่นเต้นขนาดไหนไปฟังความรู้สึกกันเลยค่ะ

เพราะว่ามันห่างเวทีมานาน
แล้วที่สำคัญคือแฟนรุ่นนี้อาจจะไม่ใช่แฟนเราไง

อะไรอะเตรียมเพลงเพื่อจะต้องร้อง
เป็นความบังเอิญ ก็หล่อพอๆคุณพ่อคุณพ่อหล่อกว่าด้วย

บทบาทแบบร้ายแบบเซ็กซี่เซ็กซี่อะ

แต่ลูกชายนี่ก็หล่นใต้ต้นเลยนะ
ได้ความหล่อของคุณพ่อมาแบบเยอะเลยเหมือนกัน